ส่วนที่สุพรรณบุรีครับเจอและมือยิง
ผู้ชายคนนี้ก่อนหน้าที่จะเป็นคนหยิบปืนออกมายิงคนอาการปางตาย
เขาเป็นลูกค้าไปซื้อไก่ย่างที่ร้านแห่งหนึ่ง
ไปซื้อไก่ย่างเสร็จแล้วทะเลาะกับแฟนเจ้าของร้าน
ทะเลาะไปทะเลาะมาชักปืนออกมายิงห้านัด
แฟนเจ้าของร้านอาการสาหัสปางตายครับ และเขาก็หลบหนีไป
ตำรวจขอสารออกหมายจับครับแต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวชิงมอบตัวซะก่อน
ตำรวจสภสามชุกครับคุมตัวนายกฤตภพหรือว่านายบอยอายุ สี่สิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสุพรรณบุรีในคดีเจาะยิงนายอุทัย
ซึ่งเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ห้านัดเจ็บสาหัสครับ
นี่บรรยากาศตอนคุมตัวมาที่โรงพักนะครับ
ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์คือนายอุทัยที่โดนยิงเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ตอนนี้เห็นว่าอาการดีขึ้นแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบสอง ตุลาคมหน้าร้านไก่ย่าง ริมคลองตลาดสามชุก
ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ตำรวจนำตัวในบอยมาสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่เมื่อคืนนี้
เกือบเกือบสามทุ่มติดต่อขอมอบตัวพร้อมของกลาง
ปืนลูกโม่จุดสองสองที่ใช้ก่อเหตุและกระสุนที่เหลืออีกหนึ่งนัด
จังหวะที่เจ้าตัวกำลังถูกคุมตัวไปสอบปากคำนะครับ
นักข่าวพยายามถามหลายต่อหลายคำถาม
เจ้าตัวนิ่งเงียบแบบนี้ฮะ วันวันที่เราตัดสินใจไปยิงเขานี่เราเราเราเราทำไมถึงไปยิงเขาอะ เมาปะ
เท่าที่ฟังเมื่อกี้นี้นะครับนักข่าวถามว่าทำไมถึงไปยิงเขาล่ะ
ไม่ตอบเมาไหมไม่ตอบเดินผ่านไปเลยครับ
บอยสารภาพกับตำรวจบอกว่ายิงนายอุทัยจริงอ้างว่าบันดาลโทสะ
ก่อนเกิดเหตุในบอยเนี่ยเป็นลูกค้าไปซื้อไก่ย่างที่ร้าน
ซึ่งเป็นแฟนคนเจ็บนะครับ แล้วมีเรื่องทะเลาะกับคนเจ็บ
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็เลยบันดาลโทสะ
เขากลับไปบ้านก่อนไปเอาปืนมาเพื่อมาจ่อยิงนายอุทัยสางแค้น
แล้วก็หนีไปตั้งหลักก่อนจะขอมอบตัวครับ
ทางรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ดบอกว่า
เพราะทั้งสองคนไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ก่อนเกิดเหตุ มีการโกรธเคืองกันต่อล้อต่อเถียงกัน
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นและความผิดตามพรบอาวุธปืนครับ
สอบปากคำเสร็จเรียบร้อย ไม่ได้นำตัวในบอยไปทำแผนนะครับ
เจ้าตัวไม่ประสงค์จะทำแผน
ตำรวจก็เลยคุมตัวส่งฝากขังที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีทันที
ถ้าย้อนไปวันที่เกิดเหตุเนี่ยช่วงเกือบสองทุ่มครับ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่คือหลักฐานสำคัญครับ
วงจรปิดบันทึกเสียงปืนได้ประมาณสามนัด
คาดว่าเป็นจังหวะที่นายอุทัยเนี่ยคือคนเจ็บที่โดนยิงอะนะ
ถูกในบอยอะครับยิงบาดเจ็บก่อนจะหนีไป
เขาบอกว่ารัวยิงห้านัดใช่ไหมครับ
แต่เสียงในวงจรปิดน่าจะได้ยินแค่สามนัดลองฟังดูครับ
นัดฮะหมายังสะดุ้งเลยฮะ
ได้ยินเสียงปืนแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนะ
โอ้นี่ฮะ สิ้นเสียงปืนแล้วหมายังงงเลยให้เกิดอะไรขึ้น
ตำรวจลงพื้นที่ไปที่หน้าร้านไก่ย่างริมคลองตลาดสามชุกครับ
พบว่านายอุทัยโดนยิงด้วยปืนจุดสองสองลูกโม่ห้านัด
เข้าที่คอหนึ่งนัดชายโครงและด้านหลังอีกสี่นัดนะครับ
กระสุนทะลุปอดฝังในครับนอนจมกองเลือด
นี่คือภาพตอนที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปถึง
ปฐมพยาบาลเสร็จเรียบร้อยก็ส่งตัวไปรักษาครับ
ก็ทราบว่าคนก่อเหตุคือนายบอยหรือว่ากิตภพนั่นเอง
ข้อมูลจากแฟนคนเจ็บบอกว่าคนเจ็บเนี่ยเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์
ส่วนตัวเธอเองคือฝ่ายหญิงเนี่ยเปิดร้านขายไก่ย่างก็อยู่ติดกันเลย
คนเจ็บเขานั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ริมถนนหน้าร้าน
นั่งหันหลังให้กับถนนหันหน้าไปทางร้านไก่ย่างรอเธอปิดร้าน
ในบอยเนี่ยก็คือคนก่อเหตุเดินข้ามสะพานมา และพูดว่าน้องเป็นอะไรมากป่ะ
แล้วจ่อยิงทันทีเลยครับ กระสุนนัดแรกเนี่ยเหมือนด้าน
พอคนเจ็บหันไปดูในบอยก็ใช้ปืนเจาะยิงอีกสามนัดแล้วก็เดินหนีไป
ตำรวจครับตามไปตรวจสอบได้วงจรปิดหนึ่งทุ่มสามสิบห้านาที
เห็นในบอยเดินมาบนถนนริมคลองสามชุกนี่ครับมุมนี้
จากนั้นเดินข้ามสะพานข้ามคลองไปยังถนนอีกฝั่งมุ่งหน้าไปร้านขายไก่ย่าง
นี่นะฮะนี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะแล้วเตรียมจะเดินข้ามสะพานข้ามคลอง
และพอไปถึงร้านปั๊บทะเลาะกันแล้วก็ไปเอาปืนมายิงเขา
ทุ่มสามสิบแปดได้ยินเสียงปืนดังสามนัดติดต่อกันจากนั้นทุ่มสามสิบเก้าหลังก่อเหตุเสร็จ
ในบอยเดินถือปืนมาที่สะพานข้ามคลอง ลองดูนะครับ แล้วเขาเอาปืนเหน็บใส่กางเกง
จากนั้นเดินข้ามมายังอีกฝั่งหนึ่งของคลอง แล้วก็วิ่งหนีไป มุ่งหน้าไปที่บ้านของตัวเขาเอง
นี่ครับลูกศรสีแดงทันไหมฮะถ้าดูไม่ทันทีมงานขออีกรอบหนึ่งฮะ
เพราะภาพจะไวหน่อยอยู่มุมจอ เดี๋ยวลองดูนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาเดินข้ามสะพานมาแล้ว
ลูกศรสีขาวเมื่อกี้ชี้นำตาให้อยู่นะฮะ เดี๋ยวจะมาแล้ว เดินข้ามมาเสร็จแล้วก็เดินไปทางบ้านของเขา
นี่ครับมาแล้วเป็นจังหวะที่มีรถตู้ผ่านพอดีเลย เหล่านี้เป็นข้อมูลและเป็นหลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับ
และสุดท้ายเจ้าตัวชิงมอบตัวเพื่อรับโทษทางกฎหมายต่อไปครับ